ค่ะว่าการออกกำลังกายเนี่ยจะทำให้หน้าของเราเป๊ะปังขึ้น
คือถ้าเปล่งปลั่งเข้าใจแต่เป๊ะปังไม่เข้าใจ

ดิฉันเชื่อนะก็ดีเจพุทธเขาบอกว่า
ถ้าออกกำลังกายเนี่ยจะทำให้หน้าเป๊ะขึ้นแบบไม่ต้องทำศัลยกรรมเลย
คือเขาบอกว่าไม่ได้ทำไม่ได้ทำอะไรมาด้วย
รวมถึงที่ไปเกาหลีล่าสุดแต่ว่าเพจของโรงพยาบาลคลินิกศัลยกรรม
มีการโพสต์รูปหนุ่มพุธเข้าไปรับการปรึกษาอะไรบางอย่าง
ดูเหมือนว่าสวนทางกับที่เขาเคยตอบคำถามมาเอาไว้
ล่าสุดค่ะทางคลินิกศัลยกรรมนะคะ
ได้ออกหนังสือชี้แจงมาแล้วติดตามรายละเอียดกันดูค่ะ
ยืนยันไม่ได้แต่งเติมเสริมหล่อมาเพิ่ม แต่ที่ใบหน้าเปลี่ยนไปเพราะออกกำลังกายล้วน
หลังมีคนจับผิดว่าดีเจพุทธพุทธิชัยซุ่มบินไปเกาหลีเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมา
พร้อมหวานใจรุ่นพี่จุ๋ยวรัทยา แต่ไม่ลงรูปคู่ เพราะย่องไปเติมเสริมหล่อบนใบหน้ามาด้วย
แต่ภายหลังกลับมีหลักฐานมัดตัวเมื่อเพจศัลยกรรมไทยบาโนบากิเผยแพร่ภาพดีเจพุทธ
ไปเข้ารับบริการและขอคำปรึกษาจากศัลยแพทย์ชื่อดังของเกาหลีอย่างชัดเจน
พร้อมกับหวานใจจุ๋ยวรัทยาที่ถูกระบุว่าให้โรงพยาบาลดังกล่าวช่วยดูแลเรื่องผิวหน้า
ล่าสุดทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีได้รับคำชี้แจงจากเพจศัลยกรรมไทยบาโนบากิว่า
โรงพยาบาลได้รับอนุญาตจากพุทธและจุ๋ยให้เผยแพร่ภาพดังกล่าวให้แฟนเพจของโรงพยาบาล
เนื่องจากทั้งสองคนไม่ได้ปกปิดข้อมูลการทำ
แม้ตามหลักจรรยาบรรณและกฎของโรงพยาบาลจะต้องรักษาข้อมูลคนไข้ไว้เป็นความลับก็ตาม
เทคนิคเฉพาะทางที่ทำให้คนไข้สามารถทำงานได้ตามปกติ
และไม่ได้มีการทำเพิ่มแต่อย่างใด
รวมทั้งได้ดูแลผิวพันธุ์ให้กับทั้งคู่ตามคำแนะนำของทีมแพทย์
ในขณะที่รายละเอียดด้านระยะเวลาวันที่ที่เข้ารับการรักษา
โรงพยาบาลขอสงวนสิทธิ์ในการชี้แจงค่ะ